มากันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันพูดถึงเรื่องนี้
มันเป็นข่าวเช้าใหญ่โตมากเลยสำหรับ
ร็อกเกอร์ชื่อดังคุณเสกโลโซ
พูดปุ๊บดิฉันตกใจเลยใครจะตีใครอีกหรือเปล่ายังยัง
ยังคือก่อนหน้านี้เราจำได้ใช่ไหมว่าเขามีเรื่อง
ทำร้ายร่างกายสาวหล่อจนถึงขั้นแบบแจ้งคงแจ้งความกัน

คดีของร็อกเกอร์ชื่อดังคุณเสกโลโซกันเลยนะคะ
หลังจากถูกสาวหล่อเขาแจ้งความฟ้องร้อง
ข้อหาทำร้ายร่างกายเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดคุณเสกโลโซเจ้าของฉายาร็อกไวเลอร์
เขาออกมาเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ว่า
ขึ้นศาลในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ
โดยเขาตอบด้วยท่าทางมั่นใจเลยนะว่า

รวมถึงยังออกตัวว่าจะไม่ยอมจ่ายค่าเสียหาย
ตามที่อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องร้องแน่นอน
เนื่องจากตอนนี้รู้ความจริงแล้วว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างสถานการณ์ค่ะ
และเรื่องนี้นะคะอดีตภรรยาการวิพากร

เนื่องจากเพิ่งจะได้รู้วิรกรรมสุดแสบของคู่กรณีว่า
เพิ่งโดนหมายจับในข้อหารักทรัพย์

ปล่อย ความกดดันก็แสดงว่าไม่มีแล้วตอนนี้

เดี๋ยวก็คงจบครับไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันคอขาดบาดตาย
เตือนเสมอครับเมื่อก่อนเขาไม่เชื่อตอนนี้เขาเชื่อแล้ว
ตอนนี้ก็ตอนนี้เขาก็เชื่อเพราะว่ามีคนรอบข้างเขาหลายคน
เป็นคนที่เรียกว่าใส่ร้ายป้ายสี
แล้วก็ยุแยงให้แยกกัน
วันนี้ก็เพิ่งส่งหมายจับของธอมคนนี้มาให้อีก

เพราะพี่การก็โดนเยอะเหมือนกัน ใช่
ใช่ก็บอกเตือนเขาตั้งนานแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นธอมมันก็หนีไปไหนก็ไม่รู้
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของเจ้าตัวและอดีตภรรยาคุณการเนี่ย
นักร้องสายโหดเขายืนยันเลยว่า
หมดลุ้นที่จะเห็นทั้งคู่กลับมาอยู่ร่วมชายคากันในฐานะคนรักนะคะ

รวมถึงภาพรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับลูก
ทั้งคู่เขากลับมาพูดคุยกันในฐานะเพื่อนกันเท่านั้นค่ะ

เหมือนเคยเป็นภรรยาผมนะครับก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่

เหมือนอะไรตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นครับ

ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะครับก็ดีกว่าเดิมเยอะ
กินข้าวนี่เป็นเพื่อนกันก็ดูแลกันอยู่แล้วนะ

อุตส่าห์จะลุ้นพี่เสกพูดแบบนี้ดิฉันพับกระเป๋ากลับบ้านเลย
สิทธิ์รู้แล้วแต่บางทีนะคุณสถานะของคนเราเนี่ย
ถึงไม่ได้เป็นคู่รักกันแต่อยู่กันในสถานะเพื่อน
สถานะลงมานิดนึงมันสบายใจกว่าแล้วมันก็ทำให้แบบครอบครัวเราดีขึ้นอันนี้ก็ต้องยอมนะเออเลือกที่จะแบบตัดบางชิ้น
บางส่วนออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ ถ้าถ้า เกิดไม่ตัดมันอาจจะเป็นมะเร็งไง เปรียบ เทียบเปรียบเปรย อืม นี่คนหรือมะเร็งร้าย ตัดบางชิ้นบาง ส่วน อ๋อ เอา วันนี้กลับบ้านไปไปบอกคนใกล้ๆตัวบอกเป็นเพื่อนกันดีกว่า